เช็คผลการแข่งขันฟุตบอลกันหน่อยนะครับ

สำหรับทีมชาติไทยกับการแข่งขันนัดชิงอันดับสาม

ในรอบ สี่สิบเก้า ปีครับ

ครับที่ช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำ

โอกาสของทีมไทยในวันนี้ครับ
ก็โจมตีด้วยลูกกลางอากาศนะครับ

เราบุอยู่ก่อนต่อเนื่องได้ประตูขึ้นนำครับ
จากทางอนิรุธทาป่า

จากนั้นครับธีรสินแดงดาส่งบอล

ในเกมทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยของเขา

ผู้สินยกทงล้ำหน้าก่อน

ขึ้นมง ของทางประวีนะครับ

จากนั้นก็ยังคงบุกต่อเนื่องเปลี่ยนโตลงมา
เกมก็ยังไม่ถึงกับดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ

ก็เลยเปลี่ยนทางโดนพวกเดียวกันเอง

ได้บอลถึงเส้นหลัง
ผ่านเข้ามาก็ยังติดอยู่

แต่ไม่สามารถที่จะตีเสมอได้

เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเก้า ปี
โคชโตยก็บอกนะครับว่าขอโทษแฟนบอล

เป้าหมายยอมรับว่าเสียดาย

ในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็รูปแบบการเล่น

การเรียนโปรไลเซ็นต์ก่อนครับ

เพราะว่าผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมไปก่อน

การที่ต้องเดินทางไปเรียนโค้ชที่

ได้เจออีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ขณะที่ธีรสินแดงดาครับเปิดเผยความรู้สึกในการเล่นทีมชาตินัดที่หนึ่ง
ว่าเป็นเกียรติที่ได้ลงสนามแต่ว่าผลการแข่งขันออกมาก็ยอมรับว่าผิดหวังมาก
จากนี้คงต้องปรับจูนกันอีกก่อนที่จะถึงโปรแกรมสำคัญ
คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ เราก็มีครับก็ ก่อนลงอะไรเงี้ยตอนลงก็ดีใจครับที่ที่แบบครบหนึ่งร้อยนัดอะไรเงี้ยก็ทั้งดีใจทั้งรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายเกมอันนี้มันแพ้อะไร
มันก็ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ ขณะที่สุพรรณทองสงครับได้รับอาการบาดเจ็บหัวเข่า

จากการช่วยสกัดบอลให้เข้าไม่ให้เข้าประตูนะครับ
พบว่าไม่มีอาการกระดูกหักนะครับ
มีแค่แผลที่ลึกแล้วก็ถลอกเท่านั้น
เบื้องต้นแพทย์ก็มีการเย็บนะครับทั้งหมดหกเข็มแล้วก็รอตัดไหมในอีกสิบสองวัน
ไม่น่าจะส่งผลกระทบมากมายนักต่อทีมสุพรรณบุรีต้นสังกัดของเขาครับ
ส่วนภาพประทับใจคือภาพนี้ครับหลังเกม
ธีรทรบุญมาทันครับเดินขึ้นไปหาคุณเดวินชิดชอบและคุณกรุณาชิดชอบครับ
ทักทายไหว้สวัสดีแล้วก็กล่าวขอโทษนะครับแล้วก็เรียกว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
คือก่อนหน้านี้นะครับหลายคนทราบพอดีว่าธีราทรย้ายออกมาจากบุรีรัมย์นั้นอาจจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับคุณเนวินหรือว่าคุณกรุณาเลยครับ
การขอโทษครั้งนี้ถือว่ามาขอโทษในแบบเด็กขอโทษผู้ใหญ่นะครับเหมือนลูกขอโทษพ่อแม่เป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับ
แล้วก็มีการทักทายกันถามกันว่าธีรทรนั้นจะกลับไปที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะครับ
ธีรทรก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยครับหลังจากที่ ไปขอโทษทั้งสองคนก็บอกว่าอยากขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
แล้วก็ขอบคุณนะครับที่มอบโอกาสมาให้ตลอดแล้วก็อยากจะขอโทษจากหัวใจถ้าเกิดอะไรที่เขาทำไปแล้วเป็นการล่วงเกินพ่อและแม่
แล้วก็ขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาจริงๆแล้วก็บอกว่ารักและเคารพเหมือนเดิมและมันจะยังเป็นแบบนั้นตลอดไปครับ
ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมีรายงานว่าเตรียมจะเรียกทางโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเข้ามาสรุปผลงานการแข่งขันในฟุตบอลรายการนี้ช่วงสัปดาห์หน้า
และคาดว่าจะมีการพูดคุยถึงอนาคตของกุญซือรายนี้ในรายการบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
คือเจ้าตัวเนี่ยยังรักษาการอยู่แล้วก็มีข่าวว่าจะให้ทำงานต่อไปโดยการทำเรื่องไปทาง เอ เอฟ ซี นะครับ
ขอเป็นกรณีพิเศษหลังจากที่โค้ชโตยนั้นยังอบรมโปรไลเซ็นต์ไม่จบนะครับ
แต่ว่าผลงานเป็นแบบนี้ก็คงต้องมาพิจารณากันใหม่ว่าจะแก้ไขปัญหากันต่อไปครับ
ดังวันเริงเนี่ยปัดไม่ทันนะครับ พยายามเต็มที่แล้วครับ
ขึ้นนำจากลุยสแคโรนีน่าแต่ดูเวียดนามครับหลังเสียประตู
พวกเขาครองเกมได้ดีแล้วก็ข้ามหลอกนะครับโดยเหงียนกวางหาย
มาจบ ที่การยิงประตูตีเสมอนะครับ คนยิงเนี่ยเป็นฟานดิกวีครับ
จบ หนึ่งหนึ่ง ต้องยิงจุดโทษตัดสินครับ
ปรากฏว่า ห้า คนของกุราเซายิงเข้าหมดนะครับขณะที่เวียดนามคนนี้ยิงไม่เข้าครับ
เหงียนกงเฟืองซูเปอร์สตาร์ของเขาครับ เมสซี่เวียดนามยิงพลาดในคนที่สอง
ก็ทำให้เกอราเซาชนะจุดโทษไป ห้าต่อสี่ นะครับ
รวมสกอร์ก็ชนะไป หก ประตูต่อ ห้า นะครับได้ครองถ้วยคิง
ได้เป็นสมัยแรกในการเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นทีมแรกที่ได้แชมป์จากโซนคอนคาเคฟที่เดินทางมาด้วยนะครับ